ทางพักร่วมรัฐบาลนะฮะต้องบอกว่าที่ก็แล้วกันนะ
ที่ทางก้าวไกลเขาบอกว่าได้เชิญกันเรียบร้อยแล้ว
มีอยู่หกพักเนี่ยนะฮะรวมก้าวไกล
เสรีรวมไทยตัวเลขสอสอณขณะนี้ได้หนึ่งคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งคนนะฮะซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง
เพราะว่าพักเสรีรวมไทยในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นพักเล็ก
สามารถร่วมกับรัฐบาลกับฝ่ายค้านได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
เคยให้คนมาติดต่อเสรีรวมไทยไปร่วมรัฐบาล
แล้วจะให้ตำแหน่งรองนายกเพื่อดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
แต่ตอนนั้นไม่เอานี่ฮะบอกว่าไม่ไป
มีข้าราชการจากรัฐสภาโทรศัพท์มาหานะฮะ
แล้วบอกว่านี่ฮะบอกโอ้โหท่านเสรีพิสุทธิ์
ท่านเนี่ยเหมาะกับการเป็นประธานสภามากเลยนะ
ที่จะกล้ากระโดดร่มอย่างแน่นอน
ส่งสัญญาณว่ายังไงเนี่ยนี่ฮะแต่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์บอกว่าแม่
ผมก็ตอบกลับไปว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงผมเพิ่งเคยเป็นสอสอได้แค่สมัยเดียวเอง
นี่นะฮะทีนี้ถ้าดูตัวเลขจำนวนสมาชิกพักร่วมรัฐบาลณขณะนี้
ในฝั่งของก้าวไกลที่เป็นแกนนำเนี่ยนะครับตัวเลขสามร้อยสิบเสียง
จะสามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามในการโหวตเลือกนายกนะที่เขาอาจจะมีเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงด้วยหรือไม่เนี่ย
จะสู้ได้ไหมเนี่ยนะฮะพลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าในส่วนของสว
สวต้องมีจิตสำนึกต่อชาติบ้านเมืองไม่ควรเป็นก้างขวางคอ
เพราะผลจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาจะเห็นชัดได้ว่า
คะแนนเสียงเนี่ยเป็นของประชาชนที่เลือกฝ่ายไหน
แล้วก็ในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคเสรีรวมไทยก็เป็นแค่พักเล็ก
คงไม่มีอำนาจต่อรองอะไรแต่อยากจะเสนอไปยังพักก้าวไกล
และพรรคเพื่อไทยที่มีสสมากอันดับหนึ่งอันดับสอง
ว่าการที่จะจัดสรรโคต้าตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย
ไม่ต้องไปคำนึงเรื่องเก้าอี้สอสอหรอก
คำนึงแล้วก็พิจารณาตามความสามารถของแต่ละบุคคล

ต่อชาติบ้านเมืองบ้างนะครับ
อย่าไปเป็นก้างขวางคอหรือว่าทำตัวเหนือ
อำนาจพี่น้องประชาชนนะครับ
ฝ่ายค้านได้คะแนนเสียงจากประชาชนมาอย่างนี้
ย่อมเป็นฉันธานุมัติแล้วว่า
ประชาชนต้องการอะไรนะครับ
ถ้าสวยังฝืนนะมติของพี่น้องประชาชนนะ
ว่าก็ไม่ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ยืนต่อไปนะครับ
ไม่มีนะฮะ ของผมมันพักเล็ก

ก็สามารถไปร่วมรัฐบาลกับฝ่ายค้านได้
ใดทั้งสิ้น แต่งตั้งรัฐมนตรีให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถคุณวุฒิของเขา

ก็คือพักประชาชาตินะครับ
คุณวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาตินะครับ
นี่ก็อดีตประธานสภาอดีตประธานรัฐสภานะฮะ คุณวันเนี่ย
บอกคุณวันนอร์มุธมัธนอมธาเนี่ยนะฮะบอกว่าถ้าหาก
พรรคประชาชาติได้เข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค
ก้าวไกล อยากจะช่วยรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัด
ชายแดนภาคใต้เพราะสสทุกคนในพรรคมีความเข้าใจปัญหา
ในพื้นที่เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งก็ดีกว่าการเอาคนนอกพื้น
ที่มาแก้ปัญหาโดยที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย และควรให้โอกาส
พักที่ได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลไม่ควรมีฝ่ายเสียงข้าง
น้อยหรือพักการเมืองไหนแอบหรือไปจัดตั้งรัฐบาล โดยหวังว่า
จะเอาคะแนนจากสวเนี่ยมาช่วยตอนโหวตเลือกนายกแล้วเป็นรัฐบาลเสียง
ข้างน้อย เพราะคิดว่ารัฐบาลแบบนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ยังไงก็ไม่มี
ความมั่นคงอาจจะขาดความน่าเชื่อถือจากต่างประเทศถ้าใครทำ
แบบนั้นก็เท่ากับว่าทำร้ายประเทศชาติ อีกรอบหนึ่ง และควรให้
โอกาสผู้ที่ประชาชนทั่วประเทศไว้วางใจได้เสียงข้างมากในการ
จัดตั้งรัฐบาลนี่คือระบอบประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนอย่าง

พักที่วันนี้คุณพิธาเอ่ยถึงนะครับ คือบอกเดี๋ยวจะชวนมาร่วมรัฐบาลด้วยนี่ฮะ

พรรคเป็นธรรม นะครับ คุณปิติพงศ์บอกว่าวันนี้ เนี่ยมีคนที่รู้จักของพรรคก้าว ไกล โทรมา ชวนให้ร่วมรัฐบาล เพราะเห็นว่านโยบายของพรรคเป็น ธรรม เป็นไป ในแนวทาง เดียวกับพรรค ก้าวไกล นะครับ ออกเป็น สองแบบ หนึ่ง ก็คือแบบสองคือแบบบัญชีรายชื่อชื่อตาม กฎหมาย ปัจจุบันโดยหัวหน้าพรรคเนี่ยรับผิดชอบกรุงเทพมหานครและ ส่วนเลขาพรรคเนี่ย นะรับ ผิดชอบ ภาค
และพักก็ยืนยันมา ตลอดว่า พร้อม สนับสนุน พรรคที่ได้เสียง ข้างมาก ในการ จัดตั้ง รัฐบาล แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็คือ สามจังหวัดจสร้ ภาคใต้ เรา ส่งประมาณยี่สิบตัน
เมื่อประชาชนมอบฉันธามติมาให้พักก้าวไกลที่ได้เสียงสอสอมากที่สุด
ก็ต้องให้โอกาสพักก้าวไกลในการแสดงฝีมือ
โดยเชื่อว่าหัวหน้าพักก้าวไกลจะประกาศนโยบายหรือทิศทางขับเคลื่อนประเทศอย่างชัดเจน
ซึ่งยืนยันว่าพรรคเป็นธรรมมีหนึ่งเสียง พร้อมเข้าร่วมรัฐบาลและไม่มีเงื่อนไขข้อต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ
โดยพร้อมทำงานการเมืองอย่างตรงไปตรงมา
พรรคเป็นธรรมเนี่ยหนึ่งเสียงสสนะฮะได้มาจากปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งของพรรคเป็นธรรม คือคุณกัณวีสืบแสงที่เป็นเลขาธิการพรรคนะฮะ
ส่วนหัวหน้าพักเนี่ยก็คือคุณปิติพงศ์เนี่ยลงเขต แต่ว่าเขาได้จากปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะฮะทางพรรคเป็นธรรมบอกว่า ก็ต้อง ขอบคุณทุกคะแนน เสียงที่ประชาชน เนี่ยมอบ ให้ มานะครับ คืออย่างนี้ฮะก็ยุทธศาสตร์มันง่าย ๆ คือว่าถ้าผมได้ พื้นที่ซึ่ง ผมคิดว่าผมมีโอกาสได้ ถ้าไป รวมก้าวไก
หลังจากนี้ก็จะรอพักก้าวไกล เชิญไปพูดคุยเรื่องรายละเอียดในการร่วมรัฐบาล
จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยเคยทำงานฝ่ายค้านมาก่อน ในสมัยปี หกสอง
แล้วผมเสร็จแล้วผมก็ออกไปทำพรรคใหม่พรรคเป็นธรรมเป็นพรรคเกิดในแนวบนเส้นทางแนวเดียวกับพรรคก้าวไกล
จริงๆแล้วเราต้องการจะเป็นอนาคตใหม่ด้วยผมเชื่อมั่นว่าพรรคเนี่ยได้ได้สสอยู่แล้วหนึ่งคนขั้นต่ำบทบาทเราเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้หนึ่งหนึ่งสองมาเป็นประเด็นทางการเมือง
ไม่ใช่เราไม่มีคนถามแล้วก็ตอบได้นะครับทุกอย่างตอบได้หมดหัวหน้าก้าวไกลและพรรคก้าวไกลจะต้องแสดงความชัดเจนจุดยืนทางการเมืองว่าจะอะไรบ้างเป็นอะไรบ้าง
ผมเชื่อว่าทุกอย่างคุยกันได้ตกผลึกกันได้เพื่อให้การเมืองมันก้าวหน้าต่อไป
อืมแต่ทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งพักค่ะ
ก็ต้องพูดถึงนะคะก็คือพักไทยสร้างไทย
ก็คุณพิธาพูดแล้วนะคะว่าจะเป็นอีกหนึ่งพักที่ดึงมาร่วมรัฐบาล
คุณสิทธาธิวารีค่ะสอสอบัญชีรายชื่อ
เป็นคนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่าคือ
มันยังไม่ได้มีการทาบทามการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
แต่ได้ยินคุณพิธาพูดได้ยินผ่านสื่อเท่านั้นนะคะ
ก็มองว่า ถ้าพรรคก้าวไกลสบายใจที่จะร่วมงานกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม
ก็ยินดีที่จะร่วมทำงานด้วยเพราะว่าพรรคก้าวไกลมีจุดยืนที่ล้ำกว่าพรรคอื่นๆมาก
คือพักเก้าไกลเขาชัดมาตลอดคุณสิทธาบอก
ถึงขนาดประกาศชัดว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
นอกจากนี้อยากเห็นการเมืองในอุดมคติ
แต่ก็ต้องดูท่าทีทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาด้วย
คุณสิทธาเขามองแบบนี้นะคะคุณผู้ชมครับ
เขามองไปถึงประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาว่า
แหมถ้ามารวมมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
คะแนนมันจะทะลุเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
หมายความว่าเกินกึ่งหนึ่งของสภาตามรัฐธรรมนูล
มันทลายกำแพงสวได้เลยปิดสวิตช์สวได้เลย

เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสิทธาดูค่ะ
ก็เห็นผ่านสื่อนะครับ ส่วนการพูดคุยกันณเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นการแสดงความยินดีกันหลวมๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นธรรมดาของนักการเมืองเวลาพูดก็ต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาร่วมงานกันอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้มีการทาบทามกันอย่าง official ตรงเนี้ยเรามองว่า
ก็จะมีเสถียรภาพมากหรือรวมกับกับภูมิใจไทยเข้าไปเนี่ยก็จะถึงแบบสามร้อยเจ็ดสิบหกหรือภูมิใจไทยกับพรรคอะไรอีกพรรคหนึ่งเนี่ย

เพราะว่ามันก็จะไปไปดูว่าสวเนี่ย

แต่เดี๋ยวก็ต้องรอฟังคุณพิธาอีกทีนึงนะคะ

เรื่องของภูมิใจไทยอะไรแบบนี้ว่า

ทีนี้ค่ะนักข่าวถามคุณสิทธาเพิ่ม
บอกว่าเอ๊ะเห็นทางคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเปลย
พลเอกประยุทธ์อาจจะวางมือทางการเมือง
ความหมายคือถ้าลุงตู่วางมือหรือลุงป้อมวางมือก็ตามแต่
ก็จะเหลือแค่เพียงตัวสอสอในพักแบบนี้
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะสามารถมาร่วมทำงานด้วยได้ไหม
คุณสิทธาบอกว่าถึงแม้ว่าพักรวมไทยสร้างชาติ
พักพลังประชารัฐจะไม่มีสองลุง

แต่ที่ผ่านมาสมาชิกของพักไทยสร้างไทย
แต่แขนงออกไปอยู่กับสองพักก็เยอะนะ

คุณสิทธาบอกว่าเฉยใช้คำนี้ค่ะเฉย
เดี๋ยวให้เกียรติพักเก้าไกลเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกันค่ะ
คือแต่ละพักก็จะคงต้องนิ่งไว้ก่อนในตอนนี้
เพราะว่าต้องดูว่าพักก้าวไกลเนี่ยจะจะสามารถไปรวบรวมคะแนนเสียง
จะเพิ่มกว่านี้หรือว่าจะไปหาเสียงสวเนี่ย

คือต้องรอดูการประสานอย่างเป็นทางการด้วยอะค่ะ